ส่วนเรื่องนี้ค่ะอยู่ด้านหลังนี่โอ้โหห้าว
รุมอริมาถึงที่บ้านนะ
ตืบสนั่นแล้วคนท้องแปดเดือนคนแก่

มันจะอีรุงตุงนังหน่อยนะคุณผู้ชม

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นประมาณเที่ยงคืน

วันที่ ยี่สิบห้า ต่อวันที่ ยี่สิบหก ตรงถนนสายหลังวัดป่าประดู่ที่ระยอง
ซิจุดที่เกิดเหตุหน้าบ้านมีรอยอะไรบ้าง
ดูภาพตอนที่นักข่าวลงพื้นที่เลยค่ะ
ไปเจอนี่ตอนสว่างแล้วไปดู
เจอเป็นรอยกระถางต้นไม้แตกอยู่นะ
แล้วคุยกับพ่อเลี้ยงชื่อว่านายกวีวัฒน์ค่ะ
นายกวีวัฒน์นี่แหละเป็นคนที่ช่วยเหลือ
คนท้องแปดเดือนเอาออกมาจากการชุนละมุนวุ่นวายนั่นแหละ
กลุ่มวัยรุ่นในคลิปเป็นวัยรุ่นหมู่บ้านเดียวกัน

ลูกชายผมไปบอกไอ้พวกนั้นบอกอย่าเบิ้ลรถเสียงดังได้ไหม
บ้านอยู่ติดถนนเนี่ยแล้วในบ้านมีคนป่วยติดเตียงมีคนท้องอยู่
แต่ตอนคุยกันผมเห็นท่าไม่ดีผมกระโดดไปกลางวง
แล้วมันก็เลยเกิดการตะลุมบอลขึ้น

นอกจากนั้นไปคุยกับลูกเลี้ยงของกวีวัฒน์หน่อยค่ะ

ลูกเลี้ยงบอกนะบอกว่าพอหลังจากผมอะ
บอกฝั่งนั้นไปแล้วว่าไม่ให้เบิ้ลรถเสียงดัง
ผมคุยกับเขาดีนะผมพูดครับทุกคำ

ลองฟังคนนี้คนนี้นายวริสค่ะ
ผมบอกว่าบอกว่าประมาณแบบว่าผมขอได้ไหมอย่ามาเบิ้ลรถหน้าบ้านผมเลย
มีคนแก่ผู้ป่วยติดเตียงอยู่ในบ้านใช่ครับเนี่ยดูได้เลยครับ
แล้วก็คือมันมีคนมาเบิ้ลรถอยู่เบิ้ลประจำเลยครับหน้าบ้าน
เพราะว่าเป็นพวกเขาแหละครับเพราะว่ามีคลิปกล้องวงจรปิดปิดตลอดครับ
บอกดีๆแล้วผมผมพูดครับทุกคำเลยมาครับ
ข้อมูลคนละแบบเลยค่ะไปถามนายสารวุฒิ
นายสารวุฒิเนี่ยเขามีฉายาป้อนหลังวัดป่า
เขาบอกแบบนี้คนที่โทรมาให้ผมออกไปเคลียร์เนี่ยนะ
คนนั้นแหละพยายามมาท้าน้องผมให้ไปเคลียร์ตัวตัวเปล่า
แต่ตอนที่ผมไปคุยกวีวัฒน์นั่นแหละ
เริ่มก่อนเลยกระโดดมาต่อยผมก่อนเลย

ฝั่งนายสารวุฒิคู่กรณีค่ะ

ผมก็ต้องไปเพราะผมอยากให้จบ
ก่อนที่ฝั่งสิบกว่าคนจะไปยืนหน้าบ้านเขา

เขาโทรมาครับพ่อเขาอะพ่อเลี้ยงเขาอะ

แล้วมันก็เดินสองเช้ามันก็โดดใส่ผมเลย

โอ้โหอันนั้นก็คือการห้ามครับ

ไม่ได้ผลักเข้าไปห้ามยืนยันไม่ได้ผลักเนอะ

ยืนยันว่าไม่ได้ผลักคนท้องไม่ได้ผลักคนแก่

ซึ่งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมไม่อยากพูดอะไรละ

เดี๋ยวต้องรอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการนั้นนะคะ